เมื่อวานน้องยายาออกงานอีเวนต์คุณผู้ชม
กับคลิปที่มีคนถ่ายไปทำบุญคลิปนี้คุณผู้ชม
มันมีอยู่ช็อตนึงนะคะที่ณเดชน์เรียกยายาคำสร้อย

บอกว่าที่รักจ๋ามาล้างมือสิจ๊

จำไม่ผิดกับผู้ชมที่รักล้างมือสิแม่นะคะ
หลายคนคิดเป็นตู่เป็นตาว่าเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่าค่ะ

บอกว่าจริงเขาก็เรียกหลายสรรพนาม
เลี่ยงนู่นเลี่ยงนี่เมื่อวานน้องยายาสวยมากนะคุณผู้ชม

น้องยายาของเราจะเขินเบอร์แรง

ส่วนมากเราจะเรียกชื่อแบบตรง

ก็จะแบบว่ามีตูดบ้าง

หนูว่ามันก็น่า

ไอ้อ้วนไอ้ตูดอะไรอย่างนี้ค่ะนี่ก็น่ารักกว่าอยู่แล้ว

หลังจากที่ณเดชน์ขอเจ้าแม่นาคีมาในนาคี

หลายคนก็แบบว่าบิกินี่เซ็กซี่มาก

ในลุคที่เป็นสาวขึ้นด้วยค่ะไปดูเลยค่ะ
อันที่เห็นเต็มตัวคือเก็บไว้ดูเองค่ะ อันนี้อันนี้คือแบบว่าเอาเอาพอประมาณ เขาไม่ห่วงไหมคะบอกว่าไม่ห้ามห้ามลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่เคยห้ามนะคะไม่ไม่ไม่เคยห้ามไม่เคยห้าม จริงๆยาย่าแบบอยากลงแบบว่าเต็มเต็มเซ็กซี่ ไม่เอาอยากเก็บไว้ดูเองเพราะว่าหนูไปถึงจุดนั้นไม่แบบถ้าแบบว่าบิกินี่อะไรเงี้ยไม่ได้ ให้ขอดูหน่อยก็ไม่ได้
เธออันนั้นลิ้นห่อแล้วเออนะคะ แต่ว่าน้องยาย่าน่ารักโอ้เป็นสไตล์ของเขานะคะ

ก็เชียร์ต่อไปค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเมษาหน้าร้อนซัมเมอร์เนี่ยอยาก
จะกล่อมให้ยายาแบบสลัดผ้าสักหน่อยนะ

ตายาย่าน่าจะน่ารักสดใส เต็ม ที่เลย ค่ะ อะ อยากรอดูเนาะ ฉันว่า ต้อง ไปกราบขอแม่แม่ปานะคะแม่ปาชอบดูรายการเรา ด้วยค่ะสวัสดีค่ะเชียร์ นะคะอืมอ่าแต่